เวลาที่เราจะร้องเพลงกันแล้ว

ลูกคออุ้ยตกใจหมดเลย

แต่บางทีอยากจะร้องเพลงให้ดีร้องเพลงให้ปัง
มันต้องพึ่งไมค์ที่ดีนะ

อยากเป็นตัวเองอยากเป็นตัวฉันคนเดิมอย่าเติมอะไรลงไป ฉันเคยเหนื่อยใช้ชีวิต ไม่รัก
ไม่พ้นเพลง อยากให้รักฉันแบบเธอรักฉัน

วันนี้ฉันจะจากไป
เป็นยัง

ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมบางทีผมร้องเพลงไป

มีไมค์ไม่ไมค์ที่ติดอยู่ที่ตัวผมนี่ไง
เป็นที่ลำโพงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า

ร้องไม่ดีโทษผีโทษกลอง

เขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วทำไมไม่ดีเสียงมันก็เพี้ยนได้นะ
หรือว่าเวลาเราร้องไม่พร้อมเป็นที่ไมค์จริง

เราลองสลับใหม่กันดูเอาเพลงอะไร
แค่อยากเป็นตัวเองอยากเป็นตัวฉันคนเดิม
อย่าเติมอะไรลงไป